เขาเรียกว่าออกผลออกมาเนี่ยกลางลำต้นเลย

ซึ่งแน่นอนว่ามันจะต้องมีการขอโชคขอลาบกันเป็นปกติอยู่แล้ว
นี้เนี่ยเหมาะกับคุณมากที่คุณจะต้องอ่านข่าวนี้
มันจะทำให้ข่าวนี้ดูน่าเชื่อถือ

แล้วมีคนเนี่ยตามดูข่าวนี้
ขอแค่คุณพูดมาสักเลขหนึ่งผมเชื่อเลย

เป็นกล้วยน้ำว้าที่ออกเครือกลางลำต้น
ลูกอยู่ข้างสระน้ำภายในป่าช้าจีน
หรือว่าสุสานมูลนิธิสว่างเมตตาธรรมสถาน
นครราชศรีมาตำบลหัวทะเลอำเภอเมืองค่ะ
เห็นยกเว้นเพียงแต่ต้นนี้คุณผู้ชมค่ะ
ตรงนั่นเองชี้ขึ้นไปด้านบนส่วนผลก็เล็กติดกันเป็นแผง
เลยเหมือนกับกล้วยแฝดอะค่ะและที่ปลาย
เครือนะคะยังมีหัวปรีที่หันมาทิ่มเข้าที่ลำต้นอีกด้วยลักษณะ
มันแปลกผิดปกติจากต้นกล้วยทั่วไปนั่นเอง
ก็เลยยิ่งสร้างความประหลาดใจให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมาก
และแน่นอนคุณผู้ชมค่ะบางคนก็นี่แหละค่ะ

มีการนำทูบเทียนมาจุดกราบไหว้ดิฉัน
ดิฉันบอกว่าบางคนก็มาทำแบบนี้
รวมทั้งนำผ้าสีมาผูกเพื่อขอโชคลาภ
เดี๋ยวดิฉันให้ไปฟังเสียงคนที่เขามาขอโชคขอลาบกันดูดีกว่า
อะไรนะอะไรนะเลขอะไรนะ เห็นชัดแจ๋วเลย
อะไรตึ๊ดสองเลขบอกมาแล้วตะกี้

เอาล่ะคุณผู้ชมใครที่อยากรู้ว่าน้องใบตองจดเลขอะไร

ไลน์มาพูดคุยไลน์มาขอน้องเขา
ครู่คุณผู้ชมไลน์มาบอกว่าน้องใบตองหรือกุมารทองครับ

ดิฉันรู้สึกว่าดิฉันเริ่มเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากขึ้นเรื่อยแล้วนะ
ผมเกรงว่าวันข้างหน้าต่อไป
ใครที่พบเจอคุณเนี่ยเขาจะเอาผ้าสามสีมาผูกตัวคุณ
ดิฉันแล้วก็เห็นนึกว่าต้นกล้วยอย่างนี้เหรอ
ถ้าวันใดวันหนึ่งมีคนเอาแป้งมาถูบริเวณแขนคุณ

เขาก็ตามหาเลขมงคล

ฉันก็เป็นคนที่เชื่อเหมือนพวกคุณทุกคนนี่แหละค่ะ
ฉันก็ฟังเหมือนกันว่าเขาเห็นอะไรอย่างนี้

อย่าลืมย้ำกันหน่อยงวดที่แล้วเขาถูก

เอามาจากการสอบถามนายสมชายจันทเนา
คนงานที่อยู่ภายในป่าช้าจีนเขาบอกว่า
เคยเห็นต้นกล้วยออกเครือกลางลำต้นแบบนี้
ซึ่งเท่าที่ดูแล้วคาดว่าจะมีกล้วยอยู่ประมาณ เจ็ดถึงแปด หวี
และยังมีหัวปรีที่ลักษณะผิดปกติอีกด้วย
แต่ว่าจะเป็นเลขเด็ดอะไรนั้นอันนี้ก็ต้องแล้ว
แต่คุณผู้ชมจะจินตนาการ